เรื่องลูกทรพี ลูกทรพีหน่อย ลูกทรพีอะ
คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีชายคนหนึ่งชื่อธวัชชัย
เป็นพี่ชายคนโตของบ้านนะฮะไปร้องคุณกันจอมพลังบอกเนี่ย
คุณกันมาช่วยหน่อยเถอะคือแม่ผมเองเนี่ยนะ
โดนคนเนี่ยมันขึ้นบ้านมาแล้วจับแม่ผมเนี่ยผูกมือนะฮะ
ผูกปากปิดตาเอาไว้ แล้วมันเอาสักกระเบือเนี่ยทุบหัวแม่ผมด้วย
หลังจากนั้นพอคุณปักคุณกันเนี่ยสอบถามธวัชชัยไปเรื่อย
ธวัชชัยบอกเลยว่าคนทำเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
น้องชายผมเอง ก็คือลูกของแม่เนี่ยแหละชื่อไอ้ปอน
พร้อมกับเมียของมันเมียเนี่ยชื่อละอองดาว
ละอองดาวเนี่ยนะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ
ก็คือทางฝั่งของปอนนะฮะกับทางฝั่งละอองดาว
ซึ่งเป็นผัวเมียกันเนี่ยไปที่บ้านของแม่
หลังจากนั้นนะครับก็จับแม่เนี่ยมัดมือมัดเท้า
มัดปากมัดตาไว้นะครับแล้วก็ไปชิงทองนะฮะ
มีเป็นทองเนี่ยนะครับประมาณสักสามสลึงนะฮะ
เงินเงินอีกประมาณสามพันบาทโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งของวรายุทธ์หรือปอนกับละอองดาวนะฮะ
ก็ใช้สักกระเบือเนี่ยตีหัวแม่ ตีไปที่ท้ายทอยนะครับ
แม่ไม่สลบคือกะให้สลบแล้วฮะสุดท้ายไม่สลบ
ก็ตีอยู่นั่นนะครับตีตีตีตีจนแม่เนี่ยบอก
พอเถอะขอได้ไหมร้องขอชีวิต
หลังจากนั้นเนี่ยมันถึงหยุดแล้วก็เอาของไป
พอหลังจากนั้นเนี่ยแม่เนี่ยนะฮะต้องตะเกียกตะกายออกมาจากบ้านเอง
ไถไถถากตัวออกมานะครับแล้วมาขอให้คนช่วย
ส่งโรงพยาบาล หลังจากนั้นอืม
ทางฝั่งลูกชายคนโตเนี่ยก็ไปในในโรงพยาบาลด้วย
ไปนั่งรออยู่แต่ปรากฏว่าพอแม่ลืมตาขึ้นมาปุ๊บ
สิ่งที่แม่เห็นเนี่ยกลับเห็นปอนกับละอองดาวเนี่ย

นั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียง ทำไมอะ
แล้วก็ถามแม่บอกแม่ใครมันทำแม่

แล้วก่อนหน้าที่ไปนั่งเฝ้าแม่เนี่ย
ทางฝั่งปอนเองเนี่ยก็มีการไปลงเฟซบุ๊ก
แล้วบอกว่าใครทำแม่กูเดี๋ยวมึงต้องเจอ
ลักษณะแบบนี้คือจะไม่ยอม
สุดท้ายพอเจอหน้าแม่ปุ๊บแม่นอนหลับแม่ลืมตาขึ้นมา

เห็นปอนเห็นปอนกับเมีย
ปรากฏปอนถามบอกแม่ใครทำแม่

แม่บอกเลยก็มึงไงเป็นคนตีกู

กลิ่นเสื้อกูก็เป็นคนซักกูจำกลิ่นมึงได้หมด
ตากูที่มึงปิดเนี่ยตากูก็เห็นลอดผ้าออกมาเนี่ย
เห็นเสื้อเสื้อที่มึงใส่กูก็ซื้อให้
แล้วมึงไม่รู้ใช่ไหมตอนที่กูแย่งสักกระเบือกับมึงอะ

กูจำไม่ได้เหรอเสียงลูกกูเนี่ย
มึง นั่นแหละที่เป็น คนทำเออ มึงนั่นแหละเป็นคนทำกู กูเลี้ยงกูมาเนาะอ่า
แม่บอกแบบนั้นเลยแต่ว่าปอนนี่ก็พยายามปฏิเสธนะฮะ
ปฏิเสธเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย

ก็เลยไปบอกกันจอมพลังบอกให้กันมาช่วย
หลังจากนั้นก็พาตำรวจเนี่ยไปล็อกตัว
พอไปล็อกตัวเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งของปอนเอง
ประเด็นคือแม่กูแจ้งความว่ากูเป็นคนทำ

เออนี่ดูเห็นไหมดู ดูดู สรุปแล้วมันทำหรือเปล่า
ก็นี่ไงปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ปรากฏกล้องวงจรปิดที่ข้างเนี่ยเขามีบ้านที่เขาทำเกี่ยวกับพวกอลูมิเนียมเนี่ย
เขาภาพเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดแล้วไปจับภาพได้ว่า
มีเมียของไอ้ปอนเนี่ยไปยืนอยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านแม่ในเวลานั้น
นี่เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่นี่ผู้บาดเจ็บนะอันนี้อันนี้แม่นะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีมีมีภาพของของนั่นนะนะ มันก็จะเห็นภาพนะฮะ
ตรงจุดเนี้ยนี่นี่นี่ปอนกับละอองดาวเห็นไหมล่ะ นี่ มาก่อนตอนนั้นยังไม่ยังไม่ปลอมตัวใช่ไหมพี่ เนี่ยฮะ คือมันนะปลอมเนี่ยปลอมตัวเข้าไป
มันก็เข้าไปตีเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ปอนกับละอองดาว เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากที่เกิดเรื่อง
ปอนกับละอองดาวเนี่ยนะยังไปถามเพื่อนบ้านด้วยว่ากล้องวงจรปิดอยู่ไหน
อยู่ไหน ทางฝั่งของเจ้าของกล้องเขาบอกอ๋อเขาให้ตำรวจให้หมดแล้ว ภาพมันชัดมาก
เนี่ยฮะ สุดท้ายเนี่ยทางฝั่งกันจอมพลังเอาตำรวจไปล็อกตัวมานะครับแหมชัดเจนเลย
พอล็อกตัวมาได้เมื่อกี้นี้พี่ชายเขาคือธวัชชัยทนไม่ไหวฮะลองดูนะครับว่าเขาเดินเข้าไปแล้วเขาทำยังไงกับน้องเขา
เอาลองดูที่ธวัชชัยเสื้อเทาเมื่อกี้เนี่ย นี่ฮะมาแล้วมาแล้วนี่ธวัชชัยพี่คนโตนะอันนี้คือล็อกตัวไอ้ปอนได้นะกับเมีย
ธวัชชัยก็เดินมาเนี่ยครับเอาลองฟังบรรยากาศดู ดันเสียงหน่อยดันเสียงหน่อยนะ เนี่ยฮะ เดินไปละ เดินถอยเนี่ยคุณผู้ชมครับโอ้โหมันไม่ไหวจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
ขอสักทีสองทีนี่นะฮะธวัชชัยบอกทนไม่ไหวที่น้องทำแบบนี้ ใช้มือกระทุ้งหน้าไปหนึ่งทีสองที หน้าเนินนี่แตกนะฮะ เนี่ยครับ อืม
แล้วนี่ธวัชชัยลงมายืนด่าไอ้ปอนมึงมาเจอกูเลย หรือจะเอาผมเข้าคุกก็ได้ผมจะอยู่กับมันหน่อย นี่ฮะ
จับผมไม่พร้อมมันเลยเห็นไหม นี่ ฮะ นี่คือธวัชชัยนะครับพี่คนโตทนไม่ไหว
นี่ไอ้ปอนเห็นไหมฮะ หน้าเนอร์นี่โอ้โห โดนพี่ชายต่อยซะหน้าเนอร์แตกนะคุณผู้ชมครับพี่เขาไม่ไหวจริงๆอะ
เนี่ยฮะ อืม ลองดูนี่นี่นะ ละอองดาวปรากฏหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่ของละอองดาว
ซึ่งเป็นลูกสะพ้ายของแม่มณีรัตน์ซึ่งถูกทำร้ายเนี่ยเดินทางมาถึงที่สภนะ
ปรากฏบอกเลยบอกไม่จริง ลูกฉันไม่ได้ทำแบบนั้นหรอก ลูกฉันเป็นคนดี
นักข่าวถามบอกลูกแม่เป็นคนดีใช่ไหมใช่ นี่ลองดู ลูกแม่เป็นคนดีใช่ไหมวะ อยากพูดอะไรบ้างไหมคะคุณแม่ ไม่ต้องหันมามอง ปีมาเลยปีมาเลย ปีมาเลย เมียธวัชชัย
เสื้อแดงนี่เมียธวัชชัยนะ เป็นสะพ้ายของผู้ถูกทำร้าย
เวลาทำเห็นไหม นี่แม่นี่แม่ แม่ละอองดาว
เขานอนอยู่ตรงนั้นแล้วแทงแล้วนะสะพ้ายแทง
แล้วแม่เนี่ยแข็งมากนะ แม่แข็งมากอะโดนขนาดโดนสกกระเบือตีนะ
แล้วก็แบบโดนทำร้ายเอาตีนเหยียบบ้าง
และตัวละอองดาวเขาว่าจะเอามีดแทง

แล้วเขามีหลักฐานไงตำรวจบอกเลยบอกว่า

เพราะร่องรอยรอยนิ้วมือ

แต่ว่าทางฝั่งของผู้ต้องหาเขาปฏิเสธอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวเลิศเนอะใครทำแม่กูเนอะ

ถามเลยใครทำใครทำแม่กู

แม่นอนหลับเนี่ยโอ้ยแม่ปวดหัวลืมตาขึ้นมาโอ้ตกใจ

ปอนโผล่หน้ามาเหมือนในหนังเลย

บอกปอน แม่บอกก็ อืมแม่บอกว่า

เหมือนละครเลย เหมือนละคร อะไรเนี่ย

มึงคิดว่ากูจำไม่ได้เหรอกินเสื้อผ้ามึงกูซักเอง

แล้วมึงปิดตากูเนี่ยตากูเหลือบมาอย่างเงี้ย

ตีแบบกะแบบไอ้นี่แล้วแล้วมัดมือดูสิเมื่อกี้นี้

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
โปรดติดตามตอนต่อไป